ก็ถือว่าได้ดื่มกาแฟด้วยได้ไปเที่ยวชมสัตว์ใกล้ๆด้วยนะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพด้วยแหละ
แล้วก็เป็นเรื่องของกินด้วยแหละก็คือเรื่องของข้าวเม่าค่ะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นของว่างของทานเล่นหรือว่าของกินของชาวอีสานที่นิยมกันในช่วงของภาคช่วงของหน้าหนาวแบบนี้แหละ

เป็นขนมที่นำเข้าจากต่างประเทศมาตลอดเลยนะ
ข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่า

เออดิฉันก็เพิ่งรู้จากคุณนี่แหละ
ไม่ใช่ข้าวเม่าแบบนั้นนะคะ

ข้าวเม่าเป็นเป็นการทำขนมแปรรูปจากข้าวนี่แหละนะคะ
ในช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวนาปี
เป็นโอกาสทองของชาวบ้านล่ะค่ะก็
ตอนนี้ทำกันเยอะอยู่ที่พื้นที่บ้านโปรงตำบลฝั่งแดง
แล้วก็บ้านแก่งโพตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ

แล้วก็ยังเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมา
ตั้งแต่โบร่ำโบราณยกระดับภูมิปัญญาชาวบ้าน
จากเรื่องของบ้านมาเป็นธุรกิจ
มาเป็นอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ได้ดีมากเลยนะคะ
ทุกปีเนี่ยเขาจะทำข้าวเม่าส่งขายรายได้ปีละไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท

คือข้าวเม่าเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติหลายอย่าง
ก็คือสามารถนำไปทำเป็นขนมหวานเป็นของหวานได้
รสชาติหอมอร่อยด้วย
เราได้ไปดูกระบวนการผลิตแบบนี้
แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้ชำนาญเรื่องการทำข้าวเม่าก็คือ
คุณพี่สุนาศกุมรานะคะบอกว่า
หัวใจสำคัญของข้าวเม่าแท้ตามภูมิปัญญาก็คือ
จะต้องมีความหอมมีความนุ่มนะคะ
รสชาติก็ต้องอร่อยกลมกล่อมแล้วก็ต้องทำจาก
ข้าวน้ำนมที่ยังไม่แก่มากด้วย

แล้วก็ต้องตำด้วยครกกระเดืองแบบที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่
เท่านั้นด้วยนะ คือมันจะทำให้เมล็ดเนี่ยออกมา ครับ
สวยงามพอดีนุ่มพอดีด้วยนะคะ
ส่วนราคาขายก็ขายเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
โดยเฉพาะเทศกาลก็ขายดีทีเดียว

ปีหนึ่งเขาสร้างรายได้เป็นสิบล้านเลย

เคยคิดว่าจะได้รายได้เยอะขนาดนี้นะคุณ
เพราะว่าอย่างเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแล้ว
ขนมที่มาจากต่างประเทศ